ที่เราต้องจับตากันเนี่ยนะคะนอกจากการประชุมของคณะกรรมการสิทธิ
มนุษยชนของวุฒิสภาแล้วเนี่ยนะคะต้องรอดูบ่ายสองโมงวันนี้
ที่ทางคุณแม่พนิดาทนายเดชาจะไปยื่นเรื่อง
เพื่อขอถอดถอนการตรวจสอบคดีแตงโมจากกรรมการสิทธิ์
แล้วอยากให้ดูข่าวนี้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐเพราะว่าเราไปถามมารอบด้านเลยนะคุณทัศนัย
คุยกับทุกฝ่ายค่ะทั้งทางฝั่งทนายเดชาก่อนว่าเพราะอะไรล่ะ
ถึงไปยื่นเรื่องถอดถอนแล้วคุยกับทางด้านนายสมชายแสวงการ
ประธานกรรมการสิทธิ์ซึ่งนายสมชายยังบอกเลยว่า
ลกใจเหมือนกันนะที่แม่จะมายื่นเรื่องถอดถอนบ่ายสอง
รวมถึงถามหมอพรทิพย์ด้วยคุณหญิงหมอบอกว่าจริงแล้วเป้าอะ
ไม่ได้อยู่ที่กรรมการสิทธิ์หรอกอยู่ที่ตัวหมอเองนั่นแหละ
แล้วหมอพูดแบบนี้เลยว่ามีการส่งมาจากส่วนอื่นผ่านแม่มาให้ยุติการตรวจสอบ
คุณเดาได้ไหมล่ะว่าจากใครยังไง ไล่เรียงกันก่อนเลยค่ะ ครับ
เอาทางฝั่งทนายเดชาทนายแม่ก่อนนะคะ
ก็ได้เปิดเผยว่าเดี๋ยววันนี้บ่ายสองโมงจะเดินทางไปที่รัฐสภา
จะไปยื่นหนังสือถึงกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภา
จะขอถอดถอนคดีของคุณตังโมออกจากกรรมธิการ

ว่าคุณแม่มองว่าตอนนี้ทางกรรมธิการเอง
เข้ามาแทรกแซงมาก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
ก็เลยทำให้คดีมีความล่าช้า
แล้วแม่ไม่อยากที่จะให้กรรมธิการ
เข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้อีกต่อไปแล้ว
เอาง่ายหยุดยุ่งไม่ต้องแล้ว

แล้วทางคุณหมอเองก็ไม่ต้องด้วย

กรรมธิการบางคนบางท่านเนี่ย
แทรกแทรงการทำงานของตำรวจเช่น
ไปสั่งให้เอาผู้ต้องหาเข้าเครื่องจับเท็จ
ไปสั่งให้เอาเรือไปเก็บนะเก็บเรือไม่ดี
ไปตำหนิการทำงานตำรวจ

ให้ไปสอบพยานผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างเนี่ยหลายอย่าง
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาก็รู้สึกอึดอัด

คุณแม่ก็เลยว่าไม่อยากให้ตำรวจไม่สบายใจ
ก็เลยว่าจะไปยื่นคำร้องถอนเรื่องออกจากกรรมธิการ
นะครับ อืมคุณ
คือตอนนั้นจำได้ไหมล่ะที่จะปรึกษาคุณหญิงหมอ
คุยตอนประมาณสิบโมงยังให้สัมภาษณ์นักข่าว
บ่ายโมงคือรีบไปหาคุณหญิงหมอถึงที่เลยนะ
แล้วก็แบบจะให้คุณหญิงหมอได้ช่วยหน่อยเรื่องนี้
แต่พอนะตอนนี้กรรมการสิทธิ์ไม่ต้องแล้ว
ทนายเดชาบอกว่านอกจากถอดถอนคดีออกจากกรรมการสิทธิ์แล้ว
จะไปยื่นถอดถอนหนังสือมอบอำนาจ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่เคยให้คนนี้
เป็นตัวแทนครอบครัวทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่
คือคุณเต๊ะสัตวรรษบอกว่าไม่ต้องแล้วเหมือนกัน
รวมถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
ที่มีการไปสังเกตการชนะสูตรพลิกศพครั้งที่สอง
เดี๋ยวจะยกเลิกทั้งหมดเลย
เพราะว่าทางฝั่งคุณหญิงหมอเอง
ไปให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับผลการชนะสูตร
แล้วตำรวจก็บอกว่าการไปให้สัมภาษณ์แบบนี้
จะทำให้รูปคดีเสียหายมันเป็นความลับในสำนวน
คุณแม่ก็เลยแบบไม่เอาละงั้นพอเลย
ทุกคนไม่ต้องแล้วหยุดเลย
หลังจากนี้ทาง ด้านกรรมาธิการแล้ว ก็ คุณหญิงหมอเนี่ย การเข้าไปทำ หน้าที่ ครั้งนี้ย้ำอีกครั้ง หนึ่ง
ถามว่าจะยังไงต่อล่ะก็จะทำหน้าที่ต่อค่ะ
เพราะว่าจะสืบหาความจริงในคดีต่อเอง
ตามที่ประชาชนสงสัยทางแม่ของคุณตังโมเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ยืนยันด้วยว่าแม่ไม่ได้โกรธ

แต่อยากให้การทำงานของตำรวจเดินหน้าต่อไป
เอาง่ายนะตอนนี้แม่น่ะเชื่อในสิ่งที่ตำรวจร้อย

อะไรที่มันเห็นต่างคุณแม่บอกว่าไม่เอา
งั้นให้ตำรวจทำหน้าที่ให้ตำรวจดำเนินการไปเลย

ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะคะทนายเดชาบอกแบบนี้
ประสานความคืบหน้ากับตำรวจทุกวันเลย
สิ่งที่ทนายเดชาเคยสงสัย
แล้วก็แจ้งไปยังผู้การภาคหนึ่งได้รับทราบแล้ว
ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขจนสิ้นสงสัยทุกประเด็นแล้ว
แล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ถามทนายเดชาว่า
เอ๊ะทนายเดชาคะ สรุปแล้วเนี่ยคดีนี้จะยังไงแล้วล่ะ
จะจบหรือยังวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคุณทัศนัย
ใช่ไหม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อีกสามวันจะสิ้นเดือน ครับ

ทนายเดชาบอกว่าถ้าเกิดนับเป็นเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้คดีของน้องตังโมเสร็จสิ้นไปแล้ว เก้าสิบ
ถ้าเกิดไม่ได้มีเหตุอะไรจะต้องลื้อคดีใหม่
หรือไม่มีใครเข้ามาวุ่นวาย
ตำรวจบอกว่าจะปิดคดีได้เร็วนี้
แล้วก็ถามเพิ่มเติมด้วยว่าเอ๊ะทนายเดชา
ที่จะมีการแจ้งข้อหากับทั้งห้าคนบนเรือจะมีไหม

ซึ่งอันนี้ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะพนักงานสอบสวนตอน ที่หล่นไป
หลังจากที่ได้รับผลการชนะสูตรครั้งที่
มาประกอบกับพยานหลักฐานต่างของตำรวจ
ทนายเดชาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูหลังจากนี้ด้วยนะคะ

ก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ไม่พอใจนะ

ทำไมแม่เปลี่ยนไปทำไมทนายเดชาเปลี่ยนไป
ใช่เพราะว่าบางเรื่องถ้าคุณหญิงหมอไม่พูด
คนจะไม่รู้เลยว่าเออมันเป็นแบบนี้เหรอ เป็นเรื่องนี้เหรอโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บเรือที่เป็นของกลางที่มันอยู่กลางแจ้งนะฮะทีนี้เนี่ยคุณหญิงหมอออกมาโต้ว่าขอถามกลับอะไรคือการก้าวก่ายอะไรคือการแทรกแซง ใช่

ก็ไม่ได้เข้าไปขอดูของฝ่ายตำรวจเลยนะ

เป็นคนที่สงสัยเรื่องการเสียชีวิตคุณแตงโม

หมอไม่ได้เข้าไปไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปสัมผัสอะไรเลยนะ
เขากันไว้ข้างนอกคุณผู้ชมเห็นรั้วไหมเนี่ย
คุณหมอก็อยู่ข้างนอกแล้วก็ ถ่ายภาพแค่นั้นเอง ถูกต้อง
แต่ถึงแม้ทางแม่จะให้ทนายไปยื่นก็ตาม
แต่ประธานคณะกรรมธิการสิทธิ์บอกว่า
แต่คณะกรรมธิการยังมีอำนาจยังทำงานต่อได้
เพราะเรื่องนี้กระทบสิทธิ์ของประชาชนโดยตรง
คือแปลว่าไม่ได้ยุติไม่ได้หยุดตามที่แม่บอกหรอก
ในส่วนหน้าที่ยังทำได้อยู่ ใช่ครับ
ฟังทางด้านของคุณสมชายแสวงการก่อน
ประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาบอกว่า
กรณีที่นางพะนิดาหรือว่าคุณแม่คุณแตงโม
พร้อมกับทนายจะไปยื่นถอนเรื่องให้กรรมธิการเนี่ย
ช่วยติดตามทำคดีแตงโมออกจากคณะกรรมธิการ
ตอนนี้รับทราบเรื่องว่าจะมายื่นตอนบ่ายสองของวันนี้

มันมีขั้นตอนการไปยื่นเรื่อง
เพื่อขอคำปรึกษาและก็ความเป็นธรรมชนะสูตรศพแตงโม
เมื่อถามว่ามีอะไรแปลกหรือไม่
ที่อยู่ดีเนี่ยมีการไปยื่นถอนเรื่อง
คุณสมชายบอกว่าก็คงจะเหมือนกับที่สังคมยังงงอยู่นั่นแหละ

ก็เป็นสิทธิ์ของแม่จะยื่นถอนเรื่องอะไรออกก็แล้วแต่
แต่ยืนยันเลยว่ากรรมการกรรมธิการทุกคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
มีวุฒิภาวะพอและเป็นนักกฎหมาย
คนเดียวเมื่อเสียชีวิตก็เป็นคดีอาญาแผ่นดินอยู่แล้ว
แต่ถ้ายังกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ก็เป็นหน้าที่ของสสวในฐานะกรรมธิการ
ไม่ใช่การเข้าไปแทรกแทรงการทำงาน
แต่เป็นการติดตามการทำงานในฐานะที่เป็นฝ่ายตรวจสอบครับ
กรรมาธิการก็ ในทุกท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ

แต่ท่านเป็นผู้เคยเป็นอดีตทั้งหลายก็พอทราบอยู่นะ
รายชื่อกรรมาธิการก็ ก็เป็นเรื่องที่เรา เรามีวุฒิภาวะท่าน
ท่านมายื่นเราก็รับท่านมาท่านมาถอนเราก็รับให้ถอนท่าน
ส่วนกรรมธิการก็มีหน้าที่ของตัวเองในการเดินต่อไป
ไม่งั้นสังคมมันไม่มีหลักเป็นหน้าที่ของสสสว
อย่างถูกต้องในฐานะกรรมาธิการ
ไม่ไม่ใช่เข้าไปแทรกแซงการทำงาน
แต่เป็นการติดตามการทำงานในฐานะฝ่ายตรวจสอบ รัฐบาล
ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายประจำเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ
แล้วก็เราก็เดินตามกรอบรัฐธรรมนูญ

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภาแล้วก็อดีตภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็มองว่าที่คุณแม่กับทนายเนี่ยไปยื่นถอนเรื่องเนี่ย

เพราะหมอมีความรู้เรื่องของนิติวิทยาศาสตร์

แล้วหมอนี่แหละเป็นคนทักท้วงการเสียชีวิตของคุณแตงโม

ใช่คือเอาง่ายถ้าพูดถึงความยุติธรรม
คือหน้าของคุณหมอจะลอยมาคุณหมอเป็นตัวแทนในเรื่องนี้ไง

แต่ว่าทำงานแค่ตรวจสอบในสิ่งที่สงสัยเท่านั้น

ถ้าเรื่องนั้นกระทบสิทธิ์กับประชาชนส่วนใดส่วนหนึ่ง

และกรรมธิการเองก็รับเรื่องร้องทุกข์ได้
แต่วันนี้คดีนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ไง
จะเห็นชัดเจนว่าจุดใดต้องปฏิรูปเป็นห่วงที่สุด
ก็คือเรื่องของการที่คุณแตงโมเสียชีวิตไปแล้ว
แต่เหมือนว่าถูกเอาไปปู้ยี่ปู้ยำ

คุณหมอย้ำนะครับว่าการที่กรรมธิการไปตรวจสอบ
เพื่อต้องการจะค้นหาความจริงให้มันกระจ่าง
ใช่คืออันนี้สิ่งที่คุณหญิงหมอบอกเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอย่างหนึ่งนะที่คุณหมอบอกว่าห่วงที่สุดตอนนี้
คือทางฝั่งของคุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณตังโมเนี่ยนะ
ไม่ได้เห็นไม่ได้รับรู้ข้อมูลด้วยตัวเอง
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านแบบผ่านหูคนอื่นมา
แล้วบอกอีกด้วยนะคะว่าหลายคดีที่คุณหมอเคยตรวจสอบเนี่ยนะ
จริงคุณหมอได้รับความร่วมมือจากญาติเป็นอย่างดีเลย
แต่คดีนี้คดีของน้องตังโมเนี่ย
ตั้งแต่วันแรกเลยนะจนถึงวันนี้
แม่ของคุณตังโมเนี่ยคุณเชื่อไหม
ไม่เคยมาหาหมอไม่เคยมาพบ
ไม่เคยมาชี้แจงข้อมูลกับกรรมธิการเลย
คุณว่ามันแปลกไหมแต่คุณหญิงหมอบอกว่ามันแปลกค่ะ
การที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
สะท้อนให้เห็นว่า เขาคงไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของกรรมาธิการ
กรรมาธิการเนี่ยโดยโดยตัวกฎหมาย
สามารถเดินเรื่องตรวจสอบได้เองอยู่แล้ว
กับสิ่งที่มันกระทบเรื่องสิทธิ์ของของประชาชนส่วนใดส่วนหนึ่ง
ขณะเดียวกันก็รับเรื่องราวร้องทุกข์ได้
แล้วที่สำคัญที่สุดคือณวันนี้พอมันเป็นภาพใหญ่อย่างเงี้ย
มันจะเห็นชัดเลยว่าจุดใดต้องปฏิรูป

แต่ว่าห่วงใยที่มากที่สุดก็คือ น้องตังโมผู้ซึ่งจากไปแล้ว
มันเหมือนถูกปู้ยี่ปู้ยำดึงไปนู้นทีมานี่ที
ประมาณนั้นแทนที่ที่เราจะมุ่งเพื่อให้เกิดความจริงกระจ่างค่ะ
คุณแม่เนี่ย หมอยังห่วงใยว่า เขาไม่ได้เห็นรับรู้ด้วยตัวเอง
มันผ่านการเขาเรียกว่าผ่านหูจากคนอื่น
สังคมไทยอยู่ในอันตรายถ้าฟังคนอื่นแล้ว
ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้รับรู้ด้วยตัวเอง
แล้วตัดสินใจทำอะไรลงไปอันนี้น่าห่วงค่ะ
คุณหมอบอกน่าเป็นห่วงอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
ผ่านทางเฟซบุ๊คเรื่องนี้คือนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ค่ะ
ชั่วโมงที่แล้วโพสต์ภาพเอามือจุ
ไหนคือคือทำท่าทำท่าเอามือจู้ปากแล้วทำปากจู
เอามือจู้ปากแล้วปากจูแล้วแคปชั่นคือ
แม่ปลดเก้งเก่งถ้าผมทำได้ก็อยากจะลองปลดแม่ดูบ้าง
ไม่ใช่ภาพนี้นะไม่ใช่ภาพนี้อันนี้อีกท่านหนึ่ง
ถ้าผมทำได้อยากจะลองปลดแม่ดูบ้าง
ใช่จุแบบนี้ เออลองดู

ซึ่งก็มีนายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาวัยเจ็ดสิบสามปี
เป็นเจ้าของก็มีการโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโมเอาไว้บอกว่า
ความหวังผมกำลังรอคอยว่าพนักงานสอบสวน
จอดแจ้งข้อหาคนที่อยู่บนเรือที่เกิดเหตุให้การเท็จ
หากมีการแจ้งข้อหานี้จริงบุคคลนั้นไม่มีสติแน่
เพราะหลักแห่งการพิสูจน์ว่าใครพูดจริงหรือว่าพูดเท็จอยู่ที่หกหลัก
ข้อหาแจ้งความเท็จคุณอาจริยะหรือว่าพี่ดายศ
หรือใครที่มีสิทธิ์แจ้งความได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหาย
แล้วไม่ต้องขออนุญาตจากคุณแม่นะครับ
ความจริงความยุติธรรมและกฎแห่งกรรมมีจริงนะครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อน้องแตงโมผู้น่าสงสาร
ก็คือทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม